มาฝากคุณหนุ่มโดยเฉพาะนะครับ

รักคุณค่ะ
ชิง One Championship เย้ Bangkok. One Championship. I love you. I love.
เป็นความสวยงามของสาว